ไปดูโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะคุณแม่โพสต์เอาไว้บอกว่า
ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ถึงพ่อแม่ผู้ปกครอง
ลูกสาววัยสี่ขวบของเธอถูกงูกัดเข้าที่ก้นค่ะ
เล่าให้หมดเลยว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไร

และวิธีการเบื้องต้นมันควรจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าออดี้ปุณดาเหลืองอร่ามโพสต์ข้อความไว้
เธอเล่าบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเช้ามืดวันที่หนึ่งสิงหาคม
กับครอบครัวอาศัยอยู่ที่คอนโดย่านพระขนงค่ะ
ตอนนั้นลูกสาววัยสี่ขวบครึ่ง
ท้องเสียก็เลยพาไปเข้าห้องน้ำ
คุณแม่ก็ล้างก้นให้ลูกสาวแล้วก็กดชักโครกไปสองรอบ
แต่ลูกสาวบอกว่ายังปวดท้องอยู่ก็เลยให้นั่งโถส้วมต่อ
สักพักหนึ่งลูกก็บอกว่าไม่นั่งแล้ว

ส่องดูในโถส้วมก็เอ๊ะไหนลูกบอกว่าลูกไม่ถ่าย
แต่ทำไมมันเห็นเหมือนมีอะไรยาวก้อนอยู่ในชักโครก
เบื้องต้นก็เอ๊ะงูหรือเปล่า
เธอก็เลยรีบอุ้มลูกขึ้นจากโถส้วมทันที
แต่เสี้ยววินาทีที่อุ้มขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชม
งูมันพุ่งตัวออกมาจากซ่วมแล้วก็ฉกเข้าไปที่ก้นของลูกเธอ
ทั้งเธอทั้งลูกเนี่ยล้มลงไปบนห้องน้ำเลยค่ะ
มือเธอก็ยังเกาะลูกเอาไว้อยู่แล้วเธอก็กรี๊ดเสียงดังลั่น

เธอบอกว่าสิ่งแรกที่เธอทำเนี่ยนะคะก็คือ
อุ้มลูกขึ้นบ่าให้หัวลูกอยู่สูง
เอากระดาษซับเลือดที่ก้นบีบเลือดออก
แล้วก็คว้ากุญแจรถเลยบอกสามีบอกว่า
พ่อไปโรงพยาบาลเลยตอนนี้ไปเดี๋ยวนี้เลย
สามีก็ย้อนกลับไปดูเพื่อจะดูว่ามันคืองูอะไร
เพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าถูกงูโฉกงูกัด
จริงก็ถ้าไม่ได้เอางูไปอย่างน้อยก็ต้องสังเกตลักษณะ
เพื่อให้รู้ว่างูอะไรเพื่อที่คุณหมอเขาจะได้จัดการเรื่องวิธีรักษาให้ถูกต้อง ครับ
ปรากฏว่าดูไม่ทันค่ะงูมันเลื้อยกลับเข้าคอหารไปแล้ว
ตกใจมากทำอะไรไม่ถูกอะค่ะเธอก็เหมือนที่เคยเห็นตามทีวีตามละครตามหนังอะไรอย่างเงี้
บอกสามีบอกพ่อพ่อดูดเลือดออกจากก้นให้ลูกก่อนดูดพิษงูออกก่อน
พ่อก็เออเออก็คือเอาปากดูดเลือดจากที่ก้นลูกที่โดนงูฉก
อยู่สามครั้งดูดแล้วก็บ้วนทิ้งดูดแล้วก็บ้วนทิ้ง

และในรถค่ะ คุณหมอแนะนำว่าไม่ควรทำนะฮะ

เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นสิ่งที่ผิดมหันเลยด้วยซ้ำ
ซึ่งระหว่างทางขับรถไปที่โรงพยาบาล
พ่อก็คุยกับลูกสาวชวนลูกคุยตลอดทาง
แล้วก็พูดกับลูกตรงเลยว่าหนูถูกงูกัดนะลูก
พยายามถามตลอดว่าลูกมีอาการอะไร
มึนหัวหรือเปล่าจะอ้วกไหมหายใจไม่ออกหรือเปล่า

แสบร้อนบริเวณแผลที่ก้น

ลองฟังคุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
แล้วทำไมในโถส้วมถึงมีแบบเหมือนอะไรดำลอยลอยอยู่อย่างเงี้ยเราก็เลยเอกใจว่าน่าจะใช่แน่เลยเพราะว่าเห็นว่าเป็นเป็นหน้าเป็นหัวงูอะค่ะ
ลูกขึ้นทันทีค่ะพอขณะที่ยกขึ้นมาคือมันก็เป็นเหมือนภาพสามมิติเลยค่ะคืองูก็ พุ่งขึ้นมาแล้วก็แล้วก็กัดเข้าที่ก้นของน้องด้วยความที่เรากลัวว่าลูกเราจะตาย
ก็บอกว่าเธอช่วยดูดแผลลูกหน่อยได้ไหม
เพราะว่าเอาพิษออกก่อนไม่รู้ว่างูอะไร
เราก้นมันรัดเชือกไม่ได้
ก็เลยสามีก็แบบจะดีเหรอ

คือเขาก็ดูดบ้วนดูดบ้วนดูดบ้วนอะไรอย่างนี้ซึ่ง
อันนี้เพิ่งมารู้ทีหลังเป็นความรู้เหมือนกัน
อยากให้ทุกคนรู้ว่าการดูดแผลที่งูกัด
ทำไม่ได้ห้ามทำเด็ดขาด
ตกใจแบบที่สุดในชีวิต

แต่ว่าพอเราเป็นแม่คนแล้ว
เรารู้สึกว่าชีวิตลูกสำคัญที่สุด
อย่างที่หนึ่งตอนนี้ความรู้อะไรที่มีในหัว

เราต้องเช็คอาการน้องแบบไหนอะไรอย่างนี้
คือโดยส่วนตัวเป็นคนชอบดูสารคดีกันอยู่แล้ว

ก็หยิบมาใช้ตอนนี้แหละค่ะแล้วก็
โรงพยาบาลคือสิ่งที่เราต้องไปให้เร็วที่สุด

แบบถ้าตั้งสติเรื่องอื่นแล้วเราไม่ได้
จริงคือทำไงก็ได้ให้ไปถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดก่อน

บางทีเดี๋ยวพิษมันเข้าตัวเรา มันเข้าเรา

คนที่ดูดพิษอาจจะเป็นหนักกว่าคนที่โดนฉกซะด้วยซ้ำ

เรื่องต้นอาการของลูกสาวคุณปุณดานะคะ
คุณหมอเจาะเลือดไปตรวจแล้วให้ยาฆ่าเชื้อสายน้ำเกลือแล้ว
ตอนนี้ปลอดภัยค่ะให้ขึ้นนิดหน่อยจากอาการอักเสบของแผลนะคะ
คุณหมอตรวจเลือดเพิ่มแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อทางสายน้ำเกลือเป็นระยะ
แล้วก็เช็คการอักเสบของแผลเท่านั้นเอง
ส่วนเจ้างูที่กัดลูกสาวของคุณปุณดานะคะ
สรุปแล้วไม่ใช่งูพิษนะคะ
เป็นงูเหลือมค่ะยาวประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร

ขนาดนี้นะ ยาวเมตรกว่าค่ะไม่มีพิษนะคะ ไม่ตอนนั้นก็โหยาวเมตรกว่า ครับ
ซึ่งวิธีการสังเกตเอาเป็นว่าถ้าเกิดสมมุติใครเจอเหตุการณ์แบบนี้

ไม่รู้ว่าเป็นงูมีพิษหรือไม่มีพิษ

ถ้างูมีพิษทางฝั่งซ้ายมือคุณผู้ชมรอยเขี้ยวจะเป็นจุดสองจุดเหมือนเขี้ยวแหลมของงูพิษ
เวลาที่เขาใช้กัดเซรุมอะค่ะจะเป็นเขี้ยวเป็นรูสองจุดลึกลงไป
ถ้าเป็นรูแบบเนี้ยมีพิษ ใช่ค่ะ ตรงข้างบนเลยนะ ครับ
แต่ถ้าเป็นงูไม่มีพิษจะเห็นเป็นแผงฟันค่ะทางภาพขวามือ
มันจะไม่มีเขี้ยวพิษ จะไม่มีเขี้ยวพิษไม่เป็นรูลึกสองรู
มันจะเป็นจุดเยอะเยอะเหมือนกับ จุดจุดจุดเป็นแผงฟันเลยอะค่ะ
เหมือนตรงกลางเนี่ยคือแผลของน้องที่ถูกงูฉกเข้าไปจะเห็นเหมือนของฝั่งขวาเลยไม่มีพิษ
ใช่ค่ะถ้าเป็นงูพิษจะเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นรูสองรูลึกนะคะ
ซึ่งหลังเกิดเหตุทางโครงการคอนโดยังไม่มีการเข้ามาแก้ไขปัญหาให้เธอเลย
ซึ่งเธอก็กลัวมากระเวงว่างูจะโผล่มาอีกหรือเปล่า
เพราะว่าคนที่อยู่คอนโดชั้นหนึ่งเหมือนกันก็เคยเจอ
แล้วน้องตอนนี้คือกลัวมากไม่ยอมนั่งโถชักโครกเลยค่ะ
คือคอนโดอยู่ชั้นหนึ่งใช่ไหม คือตามบ้านที่มีปัญหาลักษณะแบบนี้เนี่ย ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ทางห้างร้านที่เขาขายพวกอุปกรณ์ของบ้านอะ
เขาจะมีตัวตัวกันงูตามชักโครกลองไปถามเขาดูได้เขาจะมีตรงนี้นะครับ